สวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณชนะสวัสดีครับคุณสุภาษาราครับ
มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าวเอาละมาเจอกันในวันศุกร์แบบนี้นะครับ
บอกกันแบบนี้ก็เตรียมแล้วล่ะหลายคนนะครับเตรียมออกเดินทางไปท่องเที่ยวเพราะว่าเป็นวันหยุดยาว
สามวันมีเวลาเที่ยวกันสามวันนะคะแต่ว่าอย่าลืมเช็คเครื่องของเรื่องสภาพอากาศด้วยเพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีฝนตกลงมานะช่วงนี้
แต่ใครไปเที่ยวที่ไหนบ้างเราอิจฉาจังเลย บอกกันมาหน่อยได้ไหม เนาะส่งไลน์มาพูดคุยกันก็ได้นะครับ
แต่ไปเที่ยวผมฝากไว้นิดเดียวแล้วกันเรื่องของมาตรการต่างนะครับเราก็ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดกาดสูงกันไว้นะครับ
ห่วงนะถึงบอกกันแบบนี้มาที่เรื่องของการเปิดประเทศอีกแค่เก้าวันเองนะ
อีกเก้าวันเท่านั้นเองนะคะประเทศไทยจะเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวแบบไม่กักตัว
หลายคนบอกอุ้ยไม่กักตัวมากันได้ทุกคนทุกประเทศเลยเหรอเขาก็มีกฎเกณฑ์ของเขาได้ประมาณสี่สิบหกประเทศด้วยกันนะคะนอกจากนี้ค่ะ
โพสต์เฟซบุ๊กบอกเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติแบบไม่กักตัว
จากเดิมที่กำหนดกลุ่มประเทศเสี่ยงต่ำไว้สิบประเทศ

ใช่ตอนนี้เปิดเปิดเพิ่มขึ้น

ส่วนวันเนี่ยย้ำเหมือนเดิมหนึ่งพฤศจิกายนค่ะ
ครับแต่ตามเงื่อนไขก็ยังคงเดิมนะครับ
คือจะต้องเป็นผู้ที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วนะครับ
เดินทางเข้าประเทศไทยโดยทางอากาศก็คือเครื่องบินนั่นแหละ
แล้วก็มีหลักฐานปลอดเชื้อโควิด
ก็คือพูดง่ายตรวจเชื้อตั้งแต่ต้นทาง
พอมาถึงประเทศไทยก็ตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่ง

แล้วสำหรับ สี่สิบหก ประเทศก็ประเทศใหญ่ๆ อันนี้ผมไล่เรียงให้ฟังแล้วกันนะครับ
ประเทศที่จะพูดถึงก็มีจีนเดนมาร์กฝรั่งเศสเยอรมนีอิตาลีญี่ปุ่น
สหรัฐอาณาจักรอังกงอังกฤษสก๊อตแลนด์อะไรพวกนั้น

รวมไปถึงสหรัฐอเมริกาด้วย
และอื่นนี้ สี่สิบหก ประเทศนี่แหละค่ะ ตรวจสอบอ่านไปเลย

ต่อมาราชกิจจานุเบกษาค่ะเผยแพร่คำสั่งสบคเรื่อง
พื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยวลงนามโดยพลเอกประยุทธ์
ก็คือนายกรัฐมนตรีแต่ว่าในฐานะพอสบค.
ให้มีพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยวประกอบด้วยสิบเจ็ดจังหวัด

เอากรุงเทพพื้นที่ท่องเที่ยวก็มีกระบี
เฉพาะเชียงใหม่แต่เป็นเฉพาะบางอำเภอนะคะ

ประจวบภูเก็ตระยองอย่างนี้คุณ
พูดง่ายหลักก็จะเป็นพื้นที่ท่องเที่ยว
หลักของประเทศไทยเรานะครับ ใช่ค่ะ
ก็นอกจากนี้นะครับทางนายกรัฐมนตรี

ในการออกตามความในมาตราเก้าแห่งพรกรฉุกเฉิน
ฉบับที่สามสิบหกคือมันมีสาระสำคัญบางอย่างนะครับ
ก็คือข้อที่สามให้ยกเลิกเคอร์ฟิลล์
ในพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยวสิบเจ็ดจังหวัด
ให้มีผลตั้งแต่ห้าทุ่มของวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้
ก็เพื่อให้การเปิดประเทศเปิดพื้นที่ต่าง
มันเป็นไปได้โดยราบรื่นมากยิ่งขึ้น

ยังคงห้ามจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อ
ในพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยว
และกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มกันของบุคคล
ที่มีจำนวนมากกว่าห้าร้อยคน

อีวงอีเวนต์ยังจัดไม่ได้ ค่ะข้อห้าที่กำหนดว่า
ในระยะเริ่มแรกของการเปิดเขตพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยว
ให้สถานบริการสถานประกอบการคล้ายสถานบริการ
สถานบันเทิงเป็นพวกผับพวกบาร์พวกคาราโอเกะแบบนี้
ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยว
ยังคงต้องปิดดำเนินการไว้ก่อนในช่วงเวลานี้

แต่ว่าเป็นลักษณะของการท่องเที่ยวธรรมชาติ
คือมันจะมีอย่างนี้คุณสุภาษาบางพื้นที่เนี่ยที่เขาเปิดเป็นแบบว่า
เป็นร้านอาหารแต่บางคนอาจจะเข้าใจว่ามันคืออารมณ์ผับบาร์
มันก็ต้องไปปรับให้มันเข้ากันอย่างเช่นเป็นร้านอาหาร
แต่ว่าไม่สามารถจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้
ก็ทานอาหารอย่างเดียวไงก็ปรับกันไปแต่ละพื้นที่นะคะ
คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้กันหน่อยข่าวใหญ่อยู่เหมือนกัน
เมื่อวานนี้นะครับตำรวจได้คุมตัวพ่อเลี้ยงโหดที่ทรมาน
ลูกเลี้ยงวัยแปดขวบจนเสียชีวิต
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพแน่นอนฮะ
โอ้โหญาติญาติของผู้เสียชีวิตไปกันเพียบหวังจะรุมประชาธรรมครับ

ออกมาจากประตูคือพาเขาไปทำแผนเสร็จแล้วใช่ไหม

เท่านั้นแหละครับญาติญาติคนแถวนั้น

่งเข้าไปเลยหวังจะรุมประชาธรรมนะครับ

คุณตำรวจนะครับเขาคุมตัวนายวิรัติแซ่เองอายุสามสิบเจ็ดปี
พ่อเลี้ยงโหดที่ทรมานเด็กชายบีลูกเลี้ยงวัยแปดขวบจนเสียชีวิต
มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพในพื้นที่บ้านเช่าตรงที่เกิดเหตุ
ภายในซอยเทศบาลห้าอำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรี
คุณรู้ไหมตำรวจเนี่ยเขาไปกันเยอะนะ

ก็ยังไม่ไหวเพราะโอ้โห คนมาดูกันเยอะ
แล้วหวังจะทำร้าย ผู้ต้องหานี่แหละครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจโดนลูกหลงไปด้วยนะ

แล้วก็ช่วงชุนละมุนตำรวจโดนไปบ้างเหมือนกันนะคะ

ส่วนในช่วงของการทำแผนต่างเนี่ยนะคะยายวัน
ยายวันนี่เป็นยายของเด็กพร้อมกับป้าของเด็ก
เดินทางมาดูการทำแผนด้วย
นี่นี่ยายวันเนี่ยค่ะ
พอเห็นหน้านายวิรัติโอ้โห

และนอกจากนี้ซุดลงกับพื้นเลย

ยายบอกว่าที่มาวันนี้อยากมาดูหน้าผู้ต้องหา
เพราะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงทำกับหลาน
ยายแบบนี้ยายเนี่ยเลี้ยงมาไม่เคยตี
ที่ผ่านมาพยายามเตือนลูกสาวนะ
เตือนบอกให้เลิกกับผู้ชายคนนี้ซะ

แล้วพากันย้ายมาอยู่ที่บ้านเช่าหลังนี้
จนเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ
ฉันเคยฉันพูดเคยพูดเคยว่ามันจะกลับไหมเนี่ย

จะเอาอะไรฉันจะเอาอะไรฉันหาให้อะไรก็หา
มันไม่เรียกฉันมาน้อยมันน่าจะจานลันจะตาย

นั่งรอก่อนไหม

ก็ไม่ได้มาดูการทำแผนนะ

ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุไปประมาณสักสามสิบเมตร

ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้ยินเสียงของชาวบ้านนะแห่กันสาบแช่งนายวิรัติ
แล้วบางส่วนเขาก็ด่าตัวแม่ด้วยบอกว่าทำไมไม่ปกป้องลูก
แต่อย่างนี้ตัวแม่เด็กเองเนี่ยเขาก็นั่งร้องไห้เสียใจนะ
เธอก็บอกกับผู้สื่อข่าวด้วยนะครับว่าเธอเครียด
เพราะว่าทุกคนเลยรวมไปถึงญาติพี่น้องก็รุมด่าเธอด้วย
บอกว่ารู้สึกว่าตอนนี้ไม่เหลือใครแล้ว
ส่วนตัวเธอเองนะเธอเองก็โกรธสามีเธอมากนะ
แต่ที่โกรธสุดเลยคือโกรธตัวเธอเองเพราะไม่สามารถปกป้องลูกได้
ถามว่าหลังจากนี้ทำไงเธอบอกว่าคงหาที่อยู่ใหม่
เพื่อไปอยู่กับลูกสาววัยสิบหกปีซึ่งเป็นลูกกับสามีเก่าตามลำพังครับ
ก็ไม่มีใครเชื่อ ก็มีแต่คุยกับลูกแค่นั้นนะ บอกตรงๆตอนนี้ก็เหมือนไม่มีใครจริงๆมีแต่ลูกอยู่คนเดียว ก็พยายาม หา หาที่อยู่ใหม่กับลูกแค่นั้น เราก็จะไม่ไปรบกวน อืม อืมนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ข่าวสลดนะ ในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ครับ
เอาข่าวต่อไปเป็นเรื่องสลดแต่เป็นเรื่องสลดจากความรัก
พระรูปหนึ่งค่ะผูกคอตายในวัดเลยนะคะหลังจากที่เข้าไปบวชเนี่ย
วันสองวันเท่านั้นเองค่ะลักษณะเป็นการบวชให้ให้พ่อให้แม่นะคะ
แต่สาเหตุที่บวชเนี่ยขออภัยค่ะสาเหตุที่ผูกคอตายเนี่ย
เกิดจากน้อยใจแฟนและหึงหวงแฟนค่ะ
ตั้งแต่บวชมาจนถึงบัดนี้แล้ว ใจเย็นลุงทอง นะใจเย็นใจเย็น นะ โอ้ยใครเนี่ยใคร
คนโทษมึงมาเนี่ย แมวลงมา อีนี่
โอ้โหเนี่ยคนนี้คือโยมพ่อถูกไหม
ใช่ค่ะเขาเสียใจไงคะ
เสียใจแล้วมาเห็นศพของลูกที่ผูกคอตายนี่
คืออยากจะเข้ามาทำร้ายลูกสะพ้ายอะค่ะ

ใช่แล้วลูกสะพ้ายก็มาในจุดเกิดเหตุเห็นหน้ากัน
แล้วก็เลยแบบอยากจะเข้าไปทำร้ายอะค่ะ
คุณพ่อนี่ชื่อนายทวนทองนะคะพ่วงกระแสอายุหกสิบสามปีค่ะ

พระที่เสียชีวิตชื่อว่าพระชัยยันโชติโกอายุยี่สิบสามปี
กู้ภัยก็ต้องห้ามกันชุลมุนแบบนี้ค่ะ
คือพระชายันใช้รัดประคดผูกคอกับช่องระบายอากาศมรณภาพ
สภาพก็คือยืนติดอยู่กำแพงหน้าห้องน้ำนะคะ
อยู่ในกุฏิค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดตราด
สวมเพียงสบงแล้วก็อังสะ
คาดว่ามรณะมาแล้วประมาณสองชั่วโมง
เอางี้ครับนางกินรีพ่วงกระแสนะครับ
โยแม่นะฮะก็มาถึงที่เกิดเหตุด้วยนะ
นี่ครับตัวคุณแม่ครับร้องไห้โฮด้วยความเสียใจ

ส่วนนายทวนทองโยมพ่อก็เนี่ยฮะตามภาพที่เห็นในตอนแรก
โมโหสุดขีดปรีจะไปทำร้ายลูกสะพ้ายนะครับคุณสุภาษารา
ในขณะที่นางสาวอภิญญาค่ะลูกสะพ้ายเนี่ยที่ถูกคุณพ่อเนี่ย
ปรีเข้ามาจะทำร้ายเนี่ยนะคะเขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
กับพระชายันเนี่ยโทรศัพท์คุยกันแล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกันตอนที่คุยเนี่ย
เพราะว่าพระชายันมักจะหึงหวงหาว่าเธอไปแอบคุยกับผู้ชายอื่น
เธอก็ยอมรับนะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่พระชายันจะบวชน่ะ
ก็เคยจับได้ว่าเธอเคยคุยกับชายอื่นแต่ว่าเธอบอกตอนนี้ปัญหานี้มันไม่มีแล้ว
คือเหมือนกับว่าเคลียร์กันจบไปแล้วคือเราจะมาเริ่มต้นกันใหม่แล้ว
อะไรลักษณะแบบนั้นค่ะอะอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เธอบอกว่าเธอยืนยันนะเธอไม่ได้มีเรื่องพวกนั้นมาเกี่ยวข้องแล้ว
แล้ววันนั้นดันทะเลาะกันแล้วอย่างนี้ไงเธอบอกว่าเธอก็ตั้งท้องลูกของพระชายันอยู่ด้วย
แล้วก็เพิ่งคลอดเมื่อวันที่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมานี่เอง
เอางี้แล้วกันโอ้โหสุดท้ายทะเลาะกันแล้วเขาเองตัวภรรยาเนี่ย
ก็ไม่คิดว่าจะก่อเหตุแบบนี้ครับเอาไปลองฟังเสียงเธอพูดหน่อยครับ
คลอดลูกอะพี่แล้วลูกอยู่โรงพยาบาลอะ มันยังใส่เสื้อหายใจอยู่เลย ใช่อะ แล้วมันยังไม่เห็นหน้าพ่อเลยอะ ลูกลูกพระด้วยไหมครับ หนูก็คุยกันไปแล้วเมื่อวานก็ทะเลาะกันบอกว่า ไม่อยากเห็นหน้าลูกหรอกนู่นนั่นเขาขู่เขาทำยังไงเขาจะทำลายตัวเอง เขาอะไรก็
มันน่าสลดตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะยังไม่ได้เห็นหน้าลูกเลยครับ
ยังสิบเอ็ดวันและลูกยังอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เลยนะครับ
โอ้ยเอาทั้งนี้พระชายันบวชได้หนึ่งพรรษานะคะ
เป็นการบวชเพิ่งที่จะสวดปวรณาออกพรรษาและเตรียมหาเลิกศึก
แต่ก็มาก่อเหตุแบบนี้ค่ะตำรวจสพอ่าวช่อบันทึกภาพเหตุการณ์
และนำร่างพระชายันไปชนะสูตรเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลตราด
ก่อนที่จะมอบให้ญาติบำเพ็ญไปบำเพ็ญกุศลศพต่อไปค่ะ
เป็นเรื่องราวของความรักนะพูดคุยกันดีชี้แจงกันดี
แล้วก็ต้องเชื่อกันด้วยนะระหว่างคุณสองคน
สำคัญที่สุดนะครับไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
เขาว่ากันว่าพ่อหนุ่มคนนี้น่าจะดื่มมาหรือเปล่า
เพราะข้างเห็นเนี่ยคล้ายกับแก้วที่ใส่เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์

แต่ไม่รู้เหมือนกันล่ะเอาไปดูคลิปนี้กันก่อนครับ
มันเป็นอย่างของมันมันเมาเหรอมันกินเหล้าเดี๋ยวนี้ออย

มันเป็นสีเหลืองเนี่ย
ยังไงล่ะ

บางจังหวะมีชูนิ้วมินิฮาร์ดหรือเปล่า

นะเขาดื่มอะไรหรือเปล่า?
แล้วเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้ว่าไปทะเลาะอะไรกันมาด้วย
ตรงนั้นน่ะสำคัญนะ ไม่รู้ใคร
ไปตัดใครก่อนไปเจอเหตุการณ์อะไรกันมาแต่ตอนนี้รถกระบะคันนี้
มาขับประกบรถบรรทุก ชูนิ้วกลางใส่แล้วก็เบิ้ลรุ่นรุ่นรุ่นแล้วก็เร่งเครื่องไป
มีบางช่วงไปอยู่ข้างหน้าแล้วพยายามชะลอรถด้วย
คุณผู้ชมครับคือเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์น
พาร์ทหนึ่งเนี่ยเขานำคลิปมาโพสต์นะครับแล้วเขาก็เดาไปนะเดาไปว่าเดี๋ยวไปถึงที่สอนอก็อาจจะกลายเป็นแก้วน้ำแก้วเก๊กฮวยผสมโซดาอะไรก็ว่ากันไป
แต่บอกแบบนี้เรื่องของความหัวร้อนบนท้องถนนมันไม่เท่หรอกครับมีน้ำใจให้กันเนาะ
ขอโทษกันอภัยกันถ้าหากมีเรื่องอะไรกันมานะครับนั่นคือสิ่งที่เพจเขาเขียนเป็นข้อความเอาไว้กับคลิปคลิปนี้
เราเองก็ฝากเตือนด้วยว่าเออก็ต้องใจเย็นๆกับเรื่องราวแบบนี้แล้วถามว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นตรงไหนค่ะโอ้
เขาบอกว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่ซอยอ่อนนุชหกสิบห้าไปจนถึงทางขึ้นสะพานประเวศกรุงเทพมหานครในกรุงเทพนี่เอง
เอ้าเรื่องนี้ไม่ปรากฏว่าฝ่ายรถบรรทุกเนี่ยเขาไปแจ้งความอะไรหรือเปล่าแต่เขามีคลิปคลิปนี้ไงคะ
แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียเพราะฉะนั้นแล้วใจเย็น อยู่กันบนท้องถนนใจเย็น
ใช่คือจากเรื่องเล็กเนี่ยสุดท้ายมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมานะ มันจะเป็นได้
แล้วมันเป็นมาหลายคดีหลายครั้งแล้วเราเลยมาให้ดูแล้วก็ฝากเตือนกันเอาไว้นะครับ
มาดูเรื่องนี้กันบ้างครับสองผัวเมียมาเคลียร์ปัญหากับเพื่อนแต่ดันควงปืนมาด้วย
เขาบอกว่าสาเหตุสำคัญที่ต้องทำแบบนี้เพราะโบท็อกครับ

ไอ้อุบัตินี่ นี่ โอ้ โอ้ นี่
นี่คือภาพมันอาจจะไม่ชัดแต่มันพอจะบอกเหตุการณ์ได้ว่าเอานี่เห็นไหมมีปืนแล้ว
แต่ในช่วงนั้นคนที่เขาถ่ายคลิปเขาก็กลัวไง เออ ได้ยินเสียงหอบไหม
เสียงหอบคือกลัวไง เออลองถามใจตัวเราเองนะเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยเราก็ตก
เจอเหตุการณ์อย่างนี้เราก็ตกใจเหมือนกันนะ
จ้ะ โอ้โหเคลียร์กันต้องเอาปืนมาอย่างนี้เหรอ มันน่ากลัว

ผู้หญิงนะ คือเขามีการตกลงกันว่าอะเดี๋ยวจะมา
ฉีดโบท็อกกัน แล้วยังไงรู้ไหมตกลงเสร็จสรรพเรื่องค่าใช้จ่ายแต่ เหมือนกับว่าคนที่เขาจะฉีด พาคนมาฉีดอีกคนนึงก็คือ
คือกลายเป็นสองคน แล้วเหมือนกับว่าตกลงเรื่องราคาเพิ่มเติมไม่ล มันไม่ตรงตามตกลง
ตัวล่ะมั้งผมว่านะแล้วอย่างนี้กลายเป็นว่ามีปากเสียงทะเลาะกัน
กลายเป็นว่าต้องไปเอาปืนมาเพราะว่าไปบอกกับคุณสามีสามีคงจะโกรธแทนเมียก็เลยพกปืนกันมาแต่ไม่ได้มากระบอก
เดียวเอามาตั้งสองกระบอกอะครับ กลัวมันจะจบด้วยความเศร้านะ เป็นคดีความใหญ่โตนะครับถ้าถือปืนโอ้โหน่ากลัวคูณสองไปเลยใช่ใช่ใช่
มาด้วยแบบเนี้ย เหตุการณ์นี้ชาวเน็ตเขาเห็นคลิปคลิปนี้
ว่าผัวก็สู้ไม่ได้ถึงได้พกโปนปืนมาด้วยรู้สึกอุ่นใจ เอาเอานี่เราซูมเข้าไปให้ดูเอา
มันชัดไหมแต่เราก็ไม่ได้ฝันทงว่ามันคือปืนจริงปืนปลอมหรืออะไรยังไง
แต่สิ่งที่พกมาด้วยแบบนี้มันผิดกฎหมายแน่

ใช่ไหมล่ะ อ้าวบางคนก็บอกว่าพูดถึงฝั่งผู้ชายอะนะคะ
เพราะว่ามันมีช่วงที่ทำร้ายร่างกายกันเหมือนกัน
อันนี้ก็ไม่ดีเลย ทำร้ายร่างกายผู้หญิงไง
เขาก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กันค่ะ เอาล่ะครับ
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องอีกหนึ่งคลิปโอ้โหดังมาก
โหดังเลยที่ที่ดังเพราะอะไร
หลายคนบอกต้องเปิดเสียงดังอยากรู้เขาคุยอะไรกัน
ไปดูเรื่องราวของเรื่องวุ่นของวัยรุ่นไปซื้อบริการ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

อ้าว ตัวผู้ชายก็บอกว่าเอาไปฟ้องตำรวจสิ
ส่วนตัวผู้หญิงบอกว่าเดี๋ยวจะไปโพสต์ประจาน
อ้าวก็ตามที่เห็นนะครับ

เฮ้ย ก็ไม่รู้สิ
หมายถึงว่ามันเป็นไปได้ยังไงการดิวครั้งนี้
ที่จะต้องจ่ายเงินเพิ่มเนี่ยสองนาที

แต่บอกไว้ก่อนเรื่องการซื้อบริการทางเพศ

ผู้ชายคนนี้ก็ยืนเถียงกับผู้หญิงหน้าห้องแบบนี้

นี่อุตส่าห์ปูมา

อย่างนี้คงจะเข้าใจแหละเบิ้ลอะไรยังไงนะ
แต่เรื่องของเรื่องเขาตกลงราคากันด้วย
เต็มเต็มต้องจ่ายพันสอง
แต่ผู้ชายคนนี้ขอขอแล้วกัน
จ่ายหกร้อยอะ มันไม่เป็นไปตามดิวอะ ทำไมอะ
มันสี่สิบนาทีแล้วมันเพิ่งผ่านไปสองนาที

โก้เป็นประตูไปแล้ว

ยิงเร็วยิงอันนำไปแล้วหนึ่งศูนย์
แต่ทีนี้ต้องการจะปิดประตูที่๒
เพื่อที่จะตุนสกอร์เอาไว้
ใช่ไหมต้องการชนะสองศูนย์ลูกเดียวไม่พอ
แต่ฝ่ายหญิงเขาบอกไม่ได้ถ้าจะยิงสอง
คุณต้องต้องเพิ่มเติม
มันจะมาพันสองมันจะมาหกร้อยไม่ได้มันต้องจ่ายเยอะกว่านั้น
อะยังไงต่อกติกาพวกนี้
มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับกฎหมายไง
ทีนี้จะไปร้องเรียนอะไรมันก็มันก็ไม่ได้อะเนาะแต่เรื่องของเรื่องนะครับคุยกันจนละองค์ละเอียด
อะไรกันแล้วเนี่ยทั้งสองฝ่ายสุดท้ายก็ไม่มีใครยอมใครครับอย่างที่ผมบอกฝ่ายชายเขาท้าทายให้ไปแจ้งตำรวจ
ส่วนฝ่ายหญิงเขาบอกว่าจะเอาคลิปนี้ไปประจาน

แบบนี้ดูเรื่องของกฎหมายในแง่ของกฎหมายนะคะ
คุณผู้ชมและคุณชนะ ฟังฟังก็ฟังฟังอยู่ผมฟังอยู่แล้ว
ฟังพร้อมไปกับดิฉัน แง่ของกฎหมายฝ่ายหญิง ใน
คนที่ค้าประเวณีมีโทษฐานค้าประเวณีอยู่แล้ว มีโทษจำคุกและปรับด้วย
ส่วนฝ่ายชายเนี่ยไม่ผิดเรื่องค้าประเวณีแต่ว่าไปมีความผิด
ฐานสนับสนุนไงคะให้มีการ ให้มีการค้าประเวณีก็คือคนซื้อนั่นเอง
แปลง่ายแบบนี้และยังมีประเด็นที่ฝ่ายหญิงเขาถ่ายคลิป
แล้วก็เอามาแชร์ทำให้ผู้อื่นถูกดูหมินเกลียดชัง
อันนี้ก็จะมีความผิดด้วยนะคะหมินประมาทไง
เรื่องการโฆษณาตามประมวลกฎหมายอาญาต่างนี่นะคะ
อันนี้ก็ทั้งจำทั้งปรับเช่นเดียวกันคุณ
แล้วสุดท้ายทั้งคู่ก็ไม่สามารถต่อรอง

เพื่อเอาผิดในเรื่องข้อตกลงที่ไม่ตรงกันได้

เพราะทั้งสองฝ่ายถือว่าร่วมใจกันทำผิดกฎหมาย
อ้าวจำไว้ร่วมใจกันทำผิดกฎหมาย อืมอะ จบนะ เรื่องนี้จบนะดิฉันยังไม่ได้พูดว่าดิฉันจะพูดเรื่องอะไรต่อ

เรื่องนี้กรรมตามทันดีกว่า โอ้โหตามทันไวมาก
เลยค่ะขโมยริจะเป็นขโมยแต่ไม่ได้เรียนว่ายน้ำมาพอตำรวจมาตามไล่จับค่ะกระโดดลงแม่น้ำโอ้โหและแม่น้ำช่วงนี้น้ำเชี่ยวน้ำแรงว่ายไปไหนไม่ได้ตำรวจก็ต้องไปช่วยอีกเหมือนเดิมอะค่ะ เร็วๆ รับจับดิ
ดลงน้ำโจรแล้วท่าทางแบบอ่อนแรงแล้วอะ จะไปไม่ไหวแล้วอะค่ะตำรวจก็ต้องเอาเรือลงไปช่วยไม่ไหวแล้ว
แล้วมันเป็นแม่น้ำแม่กรองคุณคุณเคยผ่านไหมกว้างไหมแม่น้ำแม่กรอง
แล้วยิ่งตรงเนี้ยน้ำมันเยอะตรงนี้น้ำมันสูงอะ และน้ำมันไหลเชี่ยว
ช่วงนี้นะคะและสภาพแบบนี้ตำรวจก็คือต้องลงไปช่วย
ก็ใช้เชือกทำเป็นบ่วงโยนไปคล้องตัวดึงขึ้นในเรือเนี่ยค่ะ
ก็เอาขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยนะครับสำหรับตัวคนร้ายนะ
ตำรวจก็นำตัวไปสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ทางเพจทางเพจจริงเอามาโพสต์เอาไว้เนี่ย
คุณผู้ชมดูดิ อ่าแล้วก็มีข้อความเอาไว้ด้วยนะ
อ่านตามแล้วกันเนอะขโมยพอเจอตำรวจ
ไม่ดูตาม้าตาเรือ กระโดดลงแม่น้ำกลอง
เอ้าไหว้ข้ามฝั่งไงแต่ไหว้ไม่ไหวแล้ว
ลำบาก ลำบากเจ้าหน้าที่ต้องมาช่วยอีก
แฮชแท็กอัมพวาสมุทรสาคร ติดคุกดีกว่าตายในน้ำ
เออมันก็เรื่องจริง แต่อย่าไปทำเลย ก็จริงนะ
สิ่งผิดกฎหมายดีที่สุดนะครับ
เรื่องนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ
ชาวบ้านเขาไปกราบไหว้นะครับสารพ่อปู่ศรีชมพูพญานคราชที่วัด
ห้วยน้ำซับทีนี้ยังไงมีผู้ชายคนหนึ่ง
ท่าทางแปลกเดินเข้าไปในศาล

สาธุ รวยรวยนะ รวยเร็วให้กลับมา กลับมาค่ะ
เนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้แล้วหลายคนก็ยกมือสาธุสาธุเลยล่ะครับ

คือเรื่องของเรื่องคนระแวกนั้นเขากำลังกราบไหว้อยู่ที่ศาลพ่อปู่ศรีชมพูพญานคราช
ตกตะลึงกันเลยครับตอนแรกคิดว่าเอ๊ะทำไมพ่อหนุ่มคนนี้ถึงกล้าบุกเข้าไปในศาล

สารเห็นไหมคะคือเขาขึ้นไปยืนตรงหน้าศาลลบหลู่หรือเปล่า
แล้วมันมีอาการแปลกหลายคนเริ่มคิดแล้ว
แบบนี้แบบนี้พ่อปู่มาเปล่าพ่อปู่มาหรือเปล่า หรือเปล่า
ทีนี้ ยังไงล่ะหลายคนก็รีบยกมือไหว้
คือพอสาธุหนึ่งสาธุสองมา สาธุที่เหลือมาเพียบเลย
ใช่ไหมแล้วคนนี้ผู้ชายคนนี้ท่าทางแปลกเนี่ยเขาพูดด้วย
เขาบอกว่ารวยรวยรวยรวย อ่าแล้วก็มีการบอกว่าให้กลับมาให้กลับมา อ้าวนั่นไง
ไม่รู้เหมือนกันนะให้กลับอะไร ก็ว่ากันไปแล้วกันหลายคนก็พูดไปในทางเดียวกันว่า
น่าจะมีอะไรดีๆอะไรเด็ดๆติดไม้ติดมือกลับไปเอางี้แล้วกัน
งวดนี้ที่จะมาถึง มันก็คงจะเป็นบทพิสูจน์ เพราะว่าหลายคนก็ลองพิสูจน์แล้ว
แต่เขามีอีกคลิปให้ดูอีกคลิป ค่ะ เอาไปดูไปดูอีกคลิปหนึ่งครับ
เป็นความเชื่อนะ เห็นไหมคะตัวเล็กข้างล่างอะค่ะ

ไม่ใช่อ่านแต่ทรัพย์อ่านแต่ตัวเลขนะ
อ่านสิ่งที่เราขึ้นเตือนเอาไว้ด้วยนะ
เออจะได้เตือนสติเตือนใจกัน

คุณผู้ชมครับคลั่งอีกแล้วคลั่งจนดักทำร้ายคนคนหนึ่ง
จนเสียชีวิตเลยกับผู้ชายคนนี้ที่คลั่งมาก
คลั่งตัวใหญ่เบลอเทอร์คนเดียวเอาไม่อยู่ตำรวจต้องมาด้วยอะ
เกิดอะไรขึ้นช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดบุรีรำ
ไปเจอกับเหตุการณ์หนึ่งที่มีชายคุ้มคลั่งนะครับ
ทำร้ายร่างกายชายชาวต่างชาติซึ่งน่าจะเป็นคนอินเดีย
โอ้โหล้มลงนอนฟุบอยู่กับพื้น
เจ้าหน้าที่ตำรวจชาวบ้านแถวนั้นรวมไปถึงกู้ภัย

ผิดต่อกู กูไม่รู้ว่ามึงมันมัน

โอ้โหคุณ

พาคนเจ็บไปรักษาตัวต่อ

แล้วไม่ยอมให้พาไปด้วย
อาการเนี่ยคุยไม่รู้เรื่องเลย

เออมาแล้วตำรวจล็อกคอเอาไม่อยู่

แล้วเดี๋ยวมาต้องเรียกกำลังเสริมเพราะตอนนี้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
โอ้โหที่เขาตัวใหญ่มากนะคะแค่เขาวาดมือขึ้นเนี่ย
คนที่จับมือเขาข้างเดียวนั้นสามคน
เอาไม่อยู่ ต่อหนึ่งท่อนแขน สรุปแปดคนค่ะ ที่จับเขาอยู่น่ะ เอา
กว่าจะเอาลงได้อะครับ เนี่ยฮะ เหตุการณ์เนี่ยครับ คุณผู้ชมครับมีนางเอนะ
ผู้เห็นเหตุการณ์แล้วก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังนะเมื่อเวลาสักประมาณ สิบแปดนาฬิกาก็คือหกโมงเย็นที่ผ่านมา
แถวริมสระน้ำบ้านหนองรีตำบลนางรองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ ผู้ชายคนก่อเหตุคนนั้นเนี่ย ใช่
เขาขับรถมอเตอร์ไซค์มาจอดไว้ข้างทาง แล้วเดินไปพูดคุยอะไรบางอย่างกับผู้ชายชาวอินเดีย ใช่ค่ะ
ที่นั่งคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่ โอ้หลังจากนั้นชายคนก่อเหตุค่ะลงมือเลยทำร้ายชายชาวอินเดีย
มาครบเลยหมัดเท้าเข่าศอก ชายชาวอินโดล้มเลยค่ะ โอ้โห ไม่ไหวหรอก
กองกับพื้นเลยค่ะแล้วผู้ก่อเหตุคนนี้ร้องเสียงดังเลย
ตะโกนด้วยความสะใจชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาถามว่ากล้าไหมล่ะ
ตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วรอยสักเต็มขนาดนี้ไม่กล้ากล้าอย่างเดียวกล้าโทรแจ้งตำรวจ
ให้เข้ามาระงับเหตุ ตำรวจเขาก็มาครับแล้วก็พนักงานสอบสวนก็เปิดเผยว่า
เบื้องต้นยังไม่พบข้อมูลว่าทั้งสองคนเป็นใครเนื่องจากไม่มีเอกสารใด
ติดตัวมาเลยเอาแต่อย่างนี้ก็ต้องรีบพาคนเจ็บไปโรงพยาบาลก่อน
แล้วก็จับตัวคนก่อเหตุเอาไว้แบบนี้ เอาล่าสุดค่ะสำหรับข่าวนี้
ศูนย์กู้ภัยสยามบุรีรำเขาโพสต์ข้อความนะคะเคสนี้ล่าสุด
ผู้บาดเจ็บหมายถึงชายชาวอินเดียที่ถูก หมัดเท้าเข่าศอกอะ
เสียชีวิตแล้วนะคุณไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ โอ้โหคงจะทำร้ายเขาหนักเลยนะครับ
ส่วนนายคนนี้มาทราบทีหลังนะครับชื่อว่านายพงกรนะครับ
อัครสินวรพักษ์หรือชื่อเล่นอิคคิว อายุสามสิบห้าปีผู้ก่อเหตุนั่นแหละ เออ
ตำรวจทำการสอบสวนนะครับเจ้าตัวก็เล่าว่าที่ผ่านมาเคยเจอผู้ตาย
แล้วมองหน้ากันประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง ข้องใจ ข้องใจผู้ตายที่มองหน้า
ไอ้วันเกิดเหตุอะขับมอเตอร์ไซค์มาเจอพอดีก็จอดแล้วก็ถาม ค่ะ
ว่ามองหน้าทำไม แต่คุยกันไม่รู้เรื่อง เออถามอย่างนี้แหละ
เอาบางทีถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนต่างชาติเป็นคนอินเดียก็อาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องอะ
แล้วยังไงอะคุยไม่รู้เรื่องสุดท้ายก็นั่นแหละครับทำร้ายเขาเลย
โอ้ จนเสียชีวิตนะคะชายชาวอินเดียค่ะโอ้เป็นการเหตุการณ์ที่ เริ่มมาก็สลดเลย
เพราะฉะนั้นเปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยนะครับไปติดตามกันในช่วงของสบัดข่าวเด็ก สบัดข่าวเด็ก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

เอาน่ารักแต่ก็ต้องเล่นแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ

ใช่เด็กบางคนเขาบอกว่าที่นี่ไม่มีสไลเดอร์
แต่ในความคิดหนูมันบอกว่ามีคุณแม่ขาไปดูค่ะ
มันเกี่ยวกับสิ่งที่คุณแม่ทำมืออย่างนี้หรือเปล่านะ
แม่ทำมืออย่างนี้ดูแบบนี้ปุ๊บน้องนั่งเลยนั่งเลย

แล้วโอ้ย

น้องคงคิดว่าเป็นสไลเดอร์เนอะ
คุณแม่งานเข้าอีกแล้ว
งานเข้าอีกแล้ว น่ารัก
ดูกันมุมของเด็กก็มีหลายมุมจริง
อย่างเช่นมุมนี้เวลาทานอาหารทานข้าว

สรุปว่าได้กินหรือไม่ได้กินครับ หน่อยแล้วอ้าปากหน่อยแล้วมามามามาอ้ามอ้ามอร่อยจังเลย อ้าม อร่อยเคี้ยวด้วยเคี้ยวด้วย อ้ามงำงำ เอ่อแล้ว วันนี้ น้อง เขาใจมาหน่อยแล้วอ้า ปากหน่อย แล้ว